นะคะคุณผู้ชมไปต่อที่สาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
ใบเตยอาสยามค่ะหลายคนบ่นเหลือเกินนะ
เมื่อไหร่จะมีซิงเกิ้ลใหม่แล้วกันไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นแล้ว
มาแล้วนะคะซิงเกิ้ลใหม่ของใบเตยสยามนี่
ไม่ได้มาคนเดียวควงหลวงไก่มาด้วยนะคะ
มาเพิ่มความสีสันมากขึ้นนั่นเอง

นอกจากนี้ใบเตยค่ะยังมาเผยถึงประเด็นที่เจ้าตัวนะ

มีช้อปปิ้งเป๊ะเอสุดเลยนะ

คือเขาเป็นไฮโซไปแล้วใบเตย
เพราะว่าที่พักแต่ละที่คุณไปสังเกตเช็คอินนะ
แบบว่าเห็นแบบว่ามุมที่แบบดีทั้งนั้นเลย
กดเข้าไปดูสนุนราคาแต่ละคืน

คนนี้เนี่ยเขาซื้อมาแล้วเขาก็ขายไปไงนะคะ
แล้วก็ไม่กลัวด้วยนะว่าคนจะมองว่างานหด

คุณใบเตยเผยว่าพี่แมนนะแมนจริง
แฟนเขาในคนนี้ควักเงินจ่ายให้ทั้งหมด

เราดีใจซะอีกเนอะที่ทุกคนได้ใช้ของของเรา
ได้ใช้แบบของดีจริงจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างใบเตยอะ
เอาจริงนะวันนี้เราลูกค้าทุกคนรู้ว่าเราแบบโคตรรักษาของ
แล้วได้ของเราไปเนี่ยก็คือเหมือนใหม่จริง

สิ่งตรงนี้เราก็เป็นสิ่งที่เราจับจ่ายใช้สอยได้ตลอด
ทุกคนก็ซื้อนะไม่ใช่แค่เราแล้วทุกคนก็นำมาขาย
ทุกคนก็ขายตามงานขายตามไลฟ์บางคนก็มีร้านคือ
เตยว่านะวันนี้เป็นสิ่งที่ดาราศิลปินทุกคนก็ทำกันไม่ใช่เรื่องแปลก
ปีนี้ก็จัดแบบเล็กเนาะไม่ได้แบบไม่ได้หวือหวาอะไรมาก

ไม่ได้สปอยก็คือแค่จัดงานให้ออกเงินให้
ไม่ได้มีอะไรที่แบบอยากได้เป็นพิเศษ
ถ้าแบบปกติมีอยากได้เป็นพิเศษก็จะกระซิบก่อนหลายเดือนแล้ว
คืออย่างพี่แมนเราก็บอกอยู่แล้วไม่ต้องมีเพราะว่าเขาเป็นคนที่ซื้ออะไรเนี่ย

เอาเงินมาดีกว่า ใช่

ดูแลกันมานานนะพี่แมนกับใบเตยเนี่ย
คู่นี้นะจ๊ะก็ขอให้แบบรักกันนานตลอดไป